บุกเข้าทำร้ายวัยยาวัชกรเนี่ยคุณผู้ชมกรูกันเข้าไปเลยนะ
โอ้โหก็สิบคนน่ะ ครับ

กลุ่มเจ้าอาวาสก็พยายามจะเข้าวัดไป
แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่ยอมฮะแล้วก็มาทำร้ายไล่ออกไปเลย
แล้วเรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับสวกิติศักดิ์รัตนวราหะด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงตอนนี้หน่อยฮะ
ฝั่งไกลนั่นคือชาวบ้านนะคุณผู้ชม
ส่วนฝั่งใกล้จอเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
แล้วก็นายอำเภอโพทะเลนายสุเมธเมธารัตนาพิพัฒน์ครับ

ที่อยู่หลังประตูด้านในวัดบางคลานเนี่ยอยู่กันเป็นร้อยคน
เพื่อจะได้เปิดทางพาครูพระครูพิสุทธิ์วรากร
เจ้าอาวาสวัดบางคลานได้กลับเข้าวัดไป
แต่ชาวบ้านเขาไม่ยอมมาสิคุณผู้ชมที่ปลามามีอะไรอะ
หินก็มีฉีดน้ำใส่ก็มี
ระดมยิงหนังสติ๊กที่มีกระสุนเป็นลูกแก้วกับหัวน็อต

อันนี้เหตุการณ์เมื่อสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าก็คือ
เป็นนายทหารนอกราชการและที่ปรึกษาพระครู

ก็โดนยิงหนังสติ๊กใส่ไปแจ้งความที่สพโพทะเลครับ
ในอำเภอโพทะเลยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม
เป็นการนำกำลังคุ้มครองเจ้าอาวาสจะได้กลับเข้าวัดเท่านั้น
ไม่ได้จะไปยึดพื้นที่วัดคืนเลย
การที่ชาวบ้านต่อต้านมาแบบนี้

ทางวัดแจ้งความไว้แล้วครับเพราะถือว่าเป็นการบุกรุก
เนื่องจากว่าคนกลุ่มนี้ถูกสารพิพากษาให้ออกจากวัด
และไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับวัดบางคลานแล้ว
แต่ก็ยังฝ่าฝืนไม่ยอมให้เจ้าอาวาสเข้าไป
และมาใช้กำลังทำร้ายแบบนี้ครับ
คุ้มครองเจ้าวาดนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้ไปบุกรุกเพื่อยึดวัดอะไรต่างๆหรอกตามที่เป็นข่าว เราเพียงแต่เจตนาคุ้มครองให้เจ้าวาดได้เข้าวัดได้ตามปกติ แต่ในเมื่อเหตุการณ์ มีการต่อต้านในลักษณะนี้เนี่ยหากเจ้าวาดอยู่ในวัดก็อาจถูกทำร้าย ได้ในอนาคตนะครับ เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมาท่านก็เคยถูกไล่ทำร้าย โดยเฉพาะวิยาวัจกรแล้วก็คนงานของวัดเนี่ย
ถูกทำร้ายมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา เราจะเข้าอีกเมื่อไหร่คะ ก็ก็ดูสถานการณ์ก่อนนะว่าถ้าเห็นว่าทางทางฝ่ายผู้ ที่เป็นจำเลยเนี่ยที่ถูกฟ้องอยู่เนี่ยเขา
เขาไม่ขัดขวางเราก็อาจจะเข้าวัดเร็วๆนี้นะฮะ
นี่คือในอำเภอโพทะเลนะคุณผู้ชมคุณสุเมธ
ส่วนบรรยากาศที่วัดบางคลานครับประตูวัดเนี่ย
เปิดไว้ทุกด้านนะและสามารถจะเข้าไปในวัดได้
ก็มีกลุ่มชาวบ้านคอยสังเกตการณ์อยู่
อีกกลุ่มหนึ่งล้อมกุฏิไม้ที่เก็บสรีระของพระครูวิสิต
ศรีลาพรครับอดีตเจ้าอาวาสที่ท่านมรณภาพไปแล้ว
ต่อมาครับสวกิติศักดิ์รัตนวราหะซึ่งเป็นคนที่กลุ่มคัดค้าน

สวกิติศักดิ์ไปที่วัดไปให้กำลังใจชาวบ้าน
สัญญาว่าจะนำเรื่องนี้ไปหารือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ
เพื่อดูแลชาวบ้านในฐานะเป็นสมาชิกวุฒิสภาต่อไป
ดอมจำได้ไหมวันที่โหวตนายกอะ วันที่โหวตนายก ครับ
แล้วนักข่าวไปรออยู่ด้านหน้าสวรีบออก

สวกิติศักดิ์หันมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะรีบไปวัดบางคลาน
อ๋อที่ว่ามีปัญหาเลยพอดีกันนะนะ
นี่แหละมั้ง ไปช่วยเคลียร์
มาช่วยเจรจาให้กับชาวบ้านนะนะ

ส่วนอดีตผู้ใหญ่บ้านครับนายประกอบ

ก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ยชาวบ้านยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าพิจิตร
และนายอำเภอโพทะเลได้ทบทวนคำสั่ง
และยับยั้งไม่ให้นำเจ้าอาวาสรูปนี้กลับเข้ามาในวัดอีก
แต่ก็ยังมีการพามาโดยไม่มีหนังสือแจ้ง
ก็เลยปะทะกันแบบนี้แหละคุณผู้ชมฟังแก่นำชาวบ้านครับ
ผมถามนายอำเภอแล้วว่าท่านมาทำแบบนี้ทำได้ยังไง ไอ้ที่ผมว่าไปอะไรไปนะผมไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าลูกน้องท่านนะผมว่าแต่ตัวของท่านเองเพราะตัวท่านไม่เคยมาคุยมาคุยกันเลยไม่มาเจรจาแล้วทำไมท่านถึงจะมาปกปกป้องพระองค์นี้ นะครับที่จะเอาเข้ามาอยู่วัดเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุไร จะมาทำลายหลักฐานในวัดไงผมขอถามว่าจะมาทำลายหลักฐานในวัดไง
เงินทองที่เอาไปกันมันไม่พอหรือ
มันเป็นเพราะเหตุไรถึงอยากจะมาอยู่วัดนี้จริงๆ
ครับ ถึงต่อไปครั้งไหนครั้งครั้งไหนก็แล้วแต่
ชาวบ้านก็จะยืนยันต่อสู้กันอยู่แบบนี้
จนกว่าท่านบิ๊กโจ๊กหรือส่วนกลางจะลงมาตัดสิน
ส่วนชาวบ้านก็บอกว่าที่ พวกเขาเนี่ย ไม่ต้องการ ให้เจ้า อาวาสวัดรูป ใหม่ ครับคือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ครับ ก็
และคณะกรรมการวัดเข้ามาในวัดอีก
ก็เพราะว่าพวกเขาต้องการรักษาทรัพย์สินของวัด
ที่เจ้าอาวาสและคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย
เอาไปหาผลประโยชน์อันนี้คือที่ชาวบ้านกล่าวอ้างนะคุณผู้ชม
รวมทั้งเวลาที่ชาวบ้านจะจัดงานศพก็มาโดนเรียกเก็บเงิน
แต่ไม่เคยรู้เลยเรื่องรายรับรายจ่ายของวัด
ชาวบ้านเคยเสนอเรื่องไปที่เจ้าคณะจังหวัด
เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลขอให้มีการเปลี่ยนเจ้าอาวาสแล้ว
แต่ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดครับ
จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการนี้เข้ามาจัดการปัญหานี้
เพราะว่ามันก็ยืดเยื้อเรื้อรังมาหลายปีแล้วครับ
ปัญหาวัดบังคลานเนี่ยคุณผู้ชมก็เริ่มมาจากเจ้าอาวาสองค์ก่อน
ที่ท่านมรณภาพไปก็เลยมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสองค์ใหม่
มาทำหน้าที่แต่ไม่ได้เป็นที่ยอมรับจากชาวบ้านครับ
ชาวบ้านก็เลยไม่ยอมให้เข้าวัดมาเป็นปีแล้ว
แล้วก็มีกลุ่มคนที่บอกว่าเป็นฝ่ายลูกศิษย์ของอดีตเจ้าอาวาส
บุกเข้าไปแล้วก็ล็อกประตูทุกด้าน
แล้วก็ยึดถือครองวัดบางคลานไม่ยอมให้เจ้าอาวาสปัจจุบัน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบทรัพย์สินของวัดได้
แม้ว่าสารจังหวัดพิจิตรจะมีคำพิพากษาไม่ให้กลุ่มคนเหล่านั้น

แต่มีการละเมิดอำนาจศาลครับ
ก็เลยเป็นเหตุการณ์วุ่นวายและขัดแย้งมาจนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ